ตามความคืบหน้ากันต่อเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวันเมื่อวานนี้นะคะ
มีคนร้ายก่อเหตุแบบอุกอาจมาก
คือขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบเหยื่อที่เขาออกจากตลาดกำลังกลับบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตลาดบ้านโป่งที่จังหวัดราชบุรี
แล้วก็คนที่ถูกยิงเนี่ยนะคะเป็นลูกเจ้าของร้านขายผ้าชื่อดัง
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงลูกชายเจ้าของร้านขายผ้าชื่อดังในตลาดบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
คนร้ายเนี่ยโอ้โหอุกอาจนะคะกลางวันแสกเนี่ยค่ะตามภาพนี้
ฉายเดียวไปเลยขี่รถจักรยานยนต์สะกดรอยตามเหยื่อ
เหยื่อกำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกจากตลาดมุ่งหน้ากลับบ้าน
ชักปืนยิงเนี่ยนัดแรกเขาล้มลงไปแล้วยังจะรัวซ้ำอีกอะ
ครับก็มีชาวบ้านร้านค้าที่เขาเห็นเหตุการณ์เยอะเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด โมงเมื่อวานนี้ ถนนแสงชูโตเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งนะคะ
คนเจ็บชื่อว่านายพัชระชัยเรืองกิจอายุสามสิบห้าปี
ถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยขวาสองนัด หน้าผากเหนือคิ้วซ้าย
หลังใบหูขวาด้านหลังอย่างละหนึ่งนัดโดนไปหลายนัดเลยนะคะ
ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะถนนแสงชูโตนะคะ
ก็ใกล้กันกับใจกลางเมืองบริเวณหอนาฬิกาเลยค่ะ
คือก่อเหตุแบบกลางเมืองกลางวันแสกที่อำเภอบ้านโป่งนะคะ
แล้วก็อยู่ห่างจากสพบ้านโป่งแค่สองร้อยเมตรเองนะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าชาวบ้านเขาก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ
แม้จะหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ตาม
เพราะเหตุการณ์เมื่อวานนี้ถือเป็นเหตุการณ์อุกอาจครั้งแรกที่เกิดขึ้นใจกลางเมืองแบบนี้
คนร้ายก่อเหตุช่วงกลางวันด้วย
พลุกพลาดด้วยคือไม่เกรงกลัวสายตาคนที่เขามองเห็นเหตุการณ์เลยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยเนี่ยค่ะชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ
ชื่อว่านางกระหนกวันบุญชูอายุสี่สิบเจ็ดปีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
วันเกิดเหตุนะคะกำลังนั่งสอนการบ้านลูกอยู่ที่หน้าบ้าน
เห็นนายพัชระคนเจ็บอะค่ะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อขนมให้กับลูก
ระหว่างกำลังขี่รถกลับบ้านซึ่งก็ต้องผ่านหน้าบ้านเธอนะคะ
หมวกแก๊ปสีดำมีผ้าคาดปากสีขาวขี่ตามหลังมาตามหลังนายพัชระมาแล้วก็ชักปืนยิงใส่หนึ่งนัด
รถเสียหลักล้มลงคนร้ายก็กระโดดทิ้งรถวิ่งปรีไปหานายพัชระที่นอนคว่ำหน้าอยู่
พอระยะประชิดก็กระหน่ำยิงไปอีกแบบนี้ค่ะ
ทั้งที่เขาโดนยิงนัดแรกแล้วก็ล้มลงไปแล้ว
กระหน่ำยิงไปอีกประมาณห้านัดได้
แล้วก็เหมือนกับจ่อไปที่ศีรษะนะคะ
หลังก่อเหตุคนร้ายขี่รถหลบหนีไปทางวงเวียนท่าช้าง
ส่วนนายพัชระพอได้สติลุกขึ้นยืนได้นะคะ
ก็รีบวิ่งข้ามถนนไปโบกรถให้พลเมืองดีช่วย
พลเมืองดีก็รีบส่งไปที่โรงพยาบาลบ้านโป่ง

ก็นางกระหนกวันนะครับ
บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะฮะ
เนื่องจากเป็นห่วงลูกกลัวจะโดนลูกหลงนะครับ
เธอบอกว่าเธออยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อุกอาจแบบนี้มาก่อนนะฮะ
พอปั้งนี่ก็อยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณเนี่ย
แล้วรถก็จะมาเซล้มอยู่ตรงนี้พอดี
ไม่แน่ใจคือว่าเขาถีบล้มหรือเปล่านะ
แล้วพอล้มปุ๊บน่ะเราเห็นคนล้มก็คือ

ตัวเขาก็นั่งหันเฉียงคนร้าย
แล้วคนร้ายก็ยิงประมาณไม่เกินไม้บรรทัศน์ที่ยิงอะ
คือจ่อแต่หัวเรียกว่าจ่อแต่หัวเลยดีกว่า
คนร้ายเขาก็ใส่หมวกแก๊ปตามรูปอะ
หมวกแก๊ปนั้นเลยแล้วก็ใส่แจ็คเก็ต
ขาสามส่วนแล้วก็มีแมสปิด

ไม่เห็นหน้าชัดหรอกเพราะว่าคนเราปิดแมสมาก็ครึ่งหน้าแล้วอะเนาะ

ก็จังหวะมีเหมือนรถเกี่ยวกันล้มอยู่ตรงหน้าร้านเรา
เราก็หันไปมองพอดีพอหันไปมองเสร็จปุ๊บ
เราเห็นคนร้ายนะคะ
ไม่แน่ใจคือเราเห็นว่าเหมือนเขาหยิบปืน

เขาก็หยิบปืนเรามาแล้วก็ยิงเจาะคนนั้นเลย
หลายนัดอะปั้งหลายนัดจนจนเราก็ตั้งสติได้ว่าเรามีนักเรียน
เราก็รีบหลบให้เด็กนักเรียนหลบไปเขาก็หลบข้างเก้าอี้ตรงเนี้ย วันนี้คุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของนายพัชระผู้บาดเจ็บด้วยนะครับเพื่อไปคุยกับญาติญาตินะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น พบว่าที่บ้าน
ของผู้เจ็บเป็นตึกสองชั้นอยู่ห้องหัวมุมเป็นร้านขายผ้านะครับ
ข้างข้างกันเป็นร้านเสริมสวยนะแต่ก็ปิดหมดนะฮะค่ะ
ก็เลยไปเจอไปคุยกับภรรยาของนายพัชระนะครับ
เข้าไปสอบถามแต่ว่าเธอก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะฮะ
บอกว่าช่วงนี้ก็กำลังยุ่งกันอยู่นะครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้ไปถามตำรวจดีกว่า

ส่วนเพื่อนบ้านยืนยันว่านายพัชระนั้นเป็นคนอัธยาศัยดี
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเป็นคนสุภาพอ่อนหวาน
แต่เรื่องส่วนตัวจะมีเหตุการณ์อะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ย

ไม่มีเรื่องอะไรเลยเขาเป็นคนแบบซื่อเรียบอย่างเงี้ย

เออไม่ใช่ ใช่ ส่วนตัวเราเองก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะมีไปมีเรื่องบาดหมางอะไร
ไม่รู้ไม่เคยไม่เคยพอเห็นเราก็ตกใจเหมือนกันเนี่ย
ไม่เคยมี ครอบครัวเขาไม่ใช่คนมีปัญหาเลย
ใช่ ไม่ใช่มีปัญหาเลย
ทะเลาะกันแบบพี่น้องอะไรอย่างนี้
มันก็มีบ้างอะใช่ไหม
แต่ก็ไม่ถึงกับรุนแรงอัธยาศัยสุด
เดียวอะ แต่หน้าเขาไม่
หน้าเขาไม่หล่อแต่คารมเขาสุดยอดเลย

คือเขามีทักษะในการคุยกันอะไรอย่างนี้

ไม่ไม่ไม่นี่พูดถึงก่อนที่เขาจะมีเมีย

ก็รู้แค่ว่ามีการผ่าตัดกันไปตั้งแต่เมื่อคืน

คือทีมข่าวของเราก็บอกว่าก็ได้ดูเรื่องของผู้บาดเจ็บนะคะ
อาการดีขึ้นแต่ยังให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจไม่ได้นะคุณภาคภูมิ

พันตำรวจเอกสิริชัยชัยดีผู้กำกับการสภบ้านโป่งก็เลยบอกว่า ครับ
ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากคนเจ็บนะคะ
ทางญาติกับครอบครัวก็ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจด้วย
ว่าสาเหตุมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
ปัญหาครอบครัวเรื่องชู้สาวเพราะว่าคนเจ็บก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร
แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะก็คือวางเอาไว้กว้างก่อนนะตอนนี้
ชุดสืบสวนแบ่งทีมทำงานติดตามเบาะแสคนร้าย
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางการหลบหนี
แล้วก็ดูพยานแวดล้อมบุคคลที่เห็นเหตุการณ์กลุ่มเพื่อนของคนเจ็บด้วย

เอาไว้ได้ก็จะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีเพราะว่าโอ้โหอุกอาจนะคะ
กลางเมืองกลางวันแสกไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย เห็นหน้าแค่ นี่นะฮะ
คนนี้อืมใส่แมสปิดปากปิดจมูกเอาไว้อืม